ตอนที่สาม ไทยรัฐหัวเขียว
นับตั้งแต่ข่าวดังฆาตกรรมพยาบาลสาวนวลชวี
ในปี สองพันห้าร้อยสอง ทำให้หนังสือพิมพ์เสียงอ่างทองโด่งดังมาก
นายกำพลวัชรพลเล็งเห็นความไม่แน่นอนของหนังสือพิมพ์เสียงอ่างทองที่เช่าหัวมา
จึงไปขอซื้อหัวหนังสือพิมพ์เก่าจากพลอากาศโทเฉลิมเกียรติวัฒนางกูลมาสำรองไว้
นั่นก็คือหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยหก จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ นายกรัฐมนตรี ถึงแก่อสัญกรรม
และมีปัญหาเรื่องการคอร์รัปชัน รวมถึงการแย่งมรดกระหว่างทายาทและเรื่องผู้หญิง
นายกำพลวัชรพลจึงได้ระดมนักข่าวฝีมือดีจำนวน สามสิบสาม คน
เพื่อร่วมมือกันทำข่าวเหล่านี้อย่างเต็มกำลัง รวมถึงข่าวดังข่าวใหญ่ต่างๆอีกมากมาย
จนส่งผลให้หนังสือพิมพ์ไทยรัฐขายดีเป็นอย่างมากทั่วทั้งประเทศ
นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้า หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ โดยการนำของนายกำพลวัชรพล
นับเป็นหนังสือพิมพ์ที่มีการนำเสนอข่าวรวดเร็วทันเหตุการณ์เสมอ
เช่น เมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบ
มีการชกมวยชิงแชมป์โลกของแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์กับมอนโรบรูคที่จังหวัดเชียงใหม่
และได้จ้างเครื่องบินเหมาลำเพื่อล้างฟิล์มบนเครื่อง
เมื่อถึงกรุงเทพก็สามารถตีพิมพ์ได้ทันที
ทำให้หนังสือพิมพ์ไทยรัฐเพียงฉบับเดียวที่มีภาพการชกมวยป้องกันแชมป์โลก
จากเชียงใหม่มาลงตีพิมพ์ในวันรุ่งขึ้น
ในเดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
ด้วยวิสัยทัศน์ของนายกัมพลวัชรพล
เพื่อให้นักข่าวสามารถส่งข่าวและภาพขาวดำได้ทันที
โดยไม่เสียเงินค่าเช่าเครื่องบินเหมาลำ
ซึ่งได้นำมาใช้เป็นครั้งแรกในเหตุการณ์ประวัติศาสตร์
เมื่อสมเด็จพระราชินีเอลิซาเบธแห่งสหราชอาณาจักร
เสด็จพระราชดำเนินเยือนจังหวัดสุโขทัย
และในเดือนมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด
นายกัมพลวัชรพลตัดสินใจพิมพ์ภาพสีในหน้าหนึ่ง
ในโอกาสที่นางสาวพรทิพย์นาคฮิรันกนก
ได้รับตำแหน่งนางงามจักรวาล
ปรากฏว่าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐได้รับความนิยมจากผู้อ่านอย่างล้นหลาม
เมื่อตัวข่าวที่รวดเร็วถือเป็นส่วนสำคัญของหนังสือพิมพ์

นั่นก็คือการขนส่งที่รวดเร็วที่สุด
ตอนต่อไป สามร้อย เพื่อหนึ่งล้าน
อย่าลืมติดตามชมกันต่อวันพรุ่งนี้นะคะ